การนี้เป็นเหตุการณ์ช็อกมากนะครับเพราะว่ากำลังตัดย่าอยู่ริมถนน
ปรากฏว่าไปเจอโครงกระดูกของคนนะฮะมีทั้งส่วนของกระโหลกมีทั้งส่วนของร่างกาย
แต่ไม่รู้ว่าเป็นกระดูกของใครด้วยตายได้ยังไงก็ไม่รู้ถูกฆ่าอำพรางหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่พากันไปครับล้อมเส้นโปรลิสไลน์เลยครับแล้วก็ขุด
เพื่อจะหาเบาะแสเพิ่มเติมครับตำรวจโรงพักบางชันตรวจสอบบริเวณ
จุดที่ไปเจอเหมือนกับเป็นโครงกระดูกของคนนะฮะอยู่ในพื้นที่เขตคันนายาวกรุงเทพมหานครครับ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับริมไหลทางคู่ขนานถนนกาญจนาภิเษกครับ มีคนแจ้งเข้ามาบอกว่าเจอชิ้นส่วนของคนแหละ
เจ้าหน้าที่มาดูหน่อยตำรวจมาตรวจสอบหน่อย ขุดไปเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ไปเจอชิ้นส่วนของหัวกระโหลก
กระดูกคอกระดูกสะบ้าไหล่ฟันและกระดูกข้อต่างๆรวมถึงไปเจอเหมือนกับกางเกงบ็อกเซอร์ฮะ
คุณผู้ชมเป็นคล้ายๆกางเกงขาสั้นที่ผู้ชายเขาใส่กัน สีเทาๆเปื้อนดินเหล่านี้ครับ อืม
หรือผู้ชายต้องรอการตรวจสอบยืนยันอีกครั้งนะครับ ถ้าย้อน
กลับไปประมาณสักช่วงสิบโมงสายที่ผ่านมาวันนี้ เจ้าหน้าที่
สำนักงานเขตคันนายาวเนี่ยเขาไปตัดย่าอยู่บริเวณถนนตรง
นี้แหละครับกำลังตัดตัดอยู่เฮ้ยมันแปลกๆฮะมันกลมๆอ้าวนี่หัว
กระโหลกคนนี่เจอแบบนี้ครับเนี่ยโผล่ขึ้นมาแบบนี้โอ้โหช็อกเลยฮะก็
เลยรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ แล้วเขาบอกเลยนะครับใน
ช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาทำงานมาตรงนี้ไม่เคยเจอหัวกระโหลกคน
ไม่เคยเจอกระดูกมนุษย์นี่ครั้งแรก วันนี้คุณณัฐปิยชาตินัก
ข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดที่เจอโครงกระดูกมนุษย์
ปริศนานี่แหละครับ แล้วก็ไปเจอว่าตรงบริเวณนั้นจะมีพี่
แท็กซี่เนี่ยเขามาจอดพักใต้สะพานมันมีสะพานตรงนี้ใช่ไหม
เขาก็จะจอดร่มแล้วก็นอนพักนอนงีบบ้างพักเครื่องบ้าง
ไปคุยกับพี่ชมอายุ หกสิบห้า ขับแท็กซี่มาเขาบอก สามถึงสี่ เดือนก่อน
หน้านี้นะโอ้โหไม่เคยได้กลิ่นนะเหม็นเน่าอะไรต่างเนี่ย
ตอนแรกเนี่ยนะครับ คือก็ไม่ได้เอะใจแต่สักพักหนึ่งเนี่ย ช่วงหลังๆ
มันมีกลิ่นแปลกๆมาฮะมันลอยมามันโชยมาตอนแรกคิดว่าเป็น
สัตว์ตายไม่ได้เอกใจจนกระทั่งอ้าวมีคนเข้ามาตัดย่าทำ
ความสะอาดแล้วเขาไปเจอกระดูกแล้วเนี่ยอันนี้ก็งงเหมือน
กันเพราะว่าอะไรตรงจุดนี้เขาบอกปกติจะมีน้ำขังแล้ว
ย่าเนี่ยรกด้วยไม่รู้ว่ากระดูกนี้ตายได้ยังไง
พอดีเขาเขาตัดย่าแล้วตัวหนูอะสกาวดึงย่าอย่างเงี้ยค่ะก็สกาวอะ
แบบว่าเหมือนกับให้เพื่อนดูเฮ้ยอะไรอะไรประมาณ
มันก็ได้กินอยู่ก็นึกว่ากินหมาตายหรืองู
เดือนนี้แหละ ปีที่แล้วนั่นน่ะ

ไม่ได้เอกใจก็นั่งคุยกันธรรมดา
ถ้าเป็นไปได้ไหมถ้าฆาตกรรมแล้วเอามาทิ้ง
ไม่มีหรอกคนไฟก็สว่าง

แล้วเบื้องต้นก็ชันสูตรก็ไม่มี
หมายถึงว่าร่องรอยถูกทำร้ายอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี ก็ยืนดูอยู่นี่ไม่มี
อืม งงฮะ ไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วมาตายตรงนี้ได้ยังไง
อีกหนึ่งคนคือคุณรุ่งขจีอายุสามสิบสองปีครับ
ก็คือคนแรกที่มาเจอโครงกระดูกของมนุษย์นี่แหละ

ก็ระดมเจ้าหน้าที่ไปช่วยกันตัดย่าทำความสะอาดเก็บขยะ
เรียบถนนกาญจนาพิเศษวงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันออก
แล้วสิบโมงเนี่ยเจ้าหน้าที่คนอื่นตัดย่าเสร็จแล้ว
นี่นะฮะเธอก็ไปเก็บไปกวาดแล้วไปเจอหัวกระโหลกของคน
ตอนแรกไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
เรียกเพื่อนมาดูแล้วก็รีบแจ้งตำรวจครับ
พอดีเขาตัดย่าแล้วตัวหนูสกาวดึงย่าอย่างนี้ค่ะ
ก็สกาวไปเจาะที่หัวกระโหลกพอดีค่ะ
แล้วก็เอาไปวางอีกมุมนึงแบบว่าเหมือนกับให้เพื่อนดูเฮ้ยอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ
ตอนแรกก็ ก็ไม่ได้คิดว่าเป็นก็รู้อยู่ว่าเป็นหัว
แต่ก็หัวมนุษย์ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นกระโหลกอะไรอย่างนี้

เหมือนแบบนอนประมาณนี้ค่ะนอนนอนก็เหมือนกับคนนอนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็ไม่มีผิวหนังมีแต่กระดูกอะไรอย่างนี้ค่ะ

ตอนแรกก็ไม่ตกใจพอไปไปมาไปเจออีกก็ถึงได้ชะงักอะไรประมาณนี้ค่ะ

กระโหลกแล้วเจอส่วนต่างด้วยก็รวมแล้วก็เกือบจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ
คาดว่าน่าจะเป็นร่างของผู้ชายหรือเปล่า

ระหว่างนี้คุณนัทปิยชาตินักข่าวของเราไปคุยกับคนไร้บ้าน
ก็พักอยู่แถวนั้นนะครับเขาบอกเขาไม่เคยเห็นใครมาเดินเตร็ดแถวนี้นะ
จะมีก็แค่ตัวเขานั่นแหละเนี่ยคนนี้นะครับ
ผมยาวเนี่ยพักอยู่ตรงสะพานตรงนี้เองเดินเก็บของเก่าแถวนี้ทุกวัน
แล้วที่ผ่านมาไม่เคยเห็นคนแปลกหน้าที่ไหนเลย
แล้วก็ไม่เคยได้กลิ่นเหม็นเน่าด้วย

ตำรวจเนี่ยส่งชิ้นส่วนโครงกระดูกทั้งหมดชันสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจครับ
เพื่อพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล และเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบประวัติหน่อยว่า
มีการแจ้งความคนหายไหมในพื้นที่ตรงนี้หรือว่าใกล้เคียงนะครับ
เพื่อยืนยันว่าตัวบุคคลนี้คือใครรวมถึงสาเหตุการตาย
หากมีความคืบหน้าเดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ